ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดสตูนครับมีเด็กชายวัยสิบสองปีสามคน
เขาก็ชวนไปนั่งเล่นที่ท่าเรือประมงแล้วก็ไปนั่งเล่นบนเรือ
นะครับก็หย่อนเท้าลงไปในน้ำ น้ำ แกว่งเท้าเล่น เล่นน้ำ ขาตีน้ำ
ใครจะไปเชื่ออยู่ดีอะไรมากัดก็ไม่รู้
คาดว่าเป็นฉลามหัวบาด เจอฉลามกัดเท้าเข้าไป โอ้โห
โดนไปคนหนึ่งครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ แพทย์บอกว่าดูแล้วเนี่ย
แผลนี่น่าจะเป็นฉลามแต่เป็นลูกฉลามนะค่ะ
มันอาจจะไหว้มาแถวนั้นแล้วคิดว่าเท้าของเด็กที่แกว่งไป
แกว่งมาอยู่ที่ในน้ำเนี่ย จะเป็นเหยื่อเป็นอะไรสักอย่าง
ที่ถูกกัดนะครับนางนิพาประชานะครับ
คุณแม่ของเด็กชายวัยสิบสองปีโพสต์ภาพของลูกชาย
เป็นบาดแผลที่บริเวณฝ่าเท้านะครับหลังจากลูกชายไปเล่นน้ำกับเพื่อน
แล้วถูกสัตว์น้ำบางอย่างกัดขณะแกว่งเท้าเล่นในน้ำตอนนั้นนั่งอยู่บนเรือนะครับ
เป็นแผลเวอะหวะนะฮะเนี่ยเย็บทั้งหมดสี่สิบแปดเข็มนะ
เด็กชายที่บาดเจ็บกับเพื่อนเนี่ยบอกว่าแผลนี้ถูกฉลามหัวบาดกัด
จากการตรวจสอบนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงยี่สิบแปดพฤษภาคม
เป็นท่าเรือสำหรับเดินทางไปยังเกาะสาหร่ายนะฮะ
แล้วก็จะมีเรือประมงของชาวบ้านมาจอดอยู่เยอะ
เด็กชายที่บาดเจ็บคือเด็กชายอารอฟัฐลิ้มอภิชาติกุลวัยสิบสองปีครับ
หลังเกิดเหตุแม่ก็พาไปหาหมอนะหมอก็เย็บให้สี่สิบแปดเข็มที่โรงพยาบาลสตูล
แล้วแม่ก็ถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวเพื่อจะได้เตือนภัยคนอื่นด้วยนะครับ
ส่วนน้องที่บาดเจ็บนะครับเด็กชายอารอฟัสบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุก็ไปกับเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสามคนอายุสิบสองขวบเหมือนกัน
เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันชวนกันไปเล่นน้ำที่บริเวณท่าเรือนะ
ตอนนั้นเป็นช่วงที่ระดับน้ำขึ้นเต็มพื้นที่ด้วยความลึกประมาณสามเมตรนะครับ
หลังจากกระโดดเล่นน้ำอะไรกันเสร็จจนเหนื่อยแล้ว
ขึ้นมานั่งเล่นบนเรือประมงที่จอดเทียบท่าอยู่
เด็กชายอรฟัฐกับเพื่อนอีกคนนึงเขานั่งบนเรือก็ใช้เท้าแกว่งน้ำเล่น
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเขากำลังวิทย์น้ำออกจากเรือ
แล้วอยู่ดีก็เหมือนกับมีสัตว์น้ำบางชนิดไหว้เข้ามาตรงจุดที่เด็กเนี่ยแกว่งเท้าเล่นกันอยู่
ตอนแรกคิดว่าเป็นแมงกระพุนเขาก็พากันยกเท้าขึ้นแล้วนะ
ปรากฏว่าขณะยกเท้าขึ้นมาจากน้ำทะเลครับท่านผู้ชมครับ
เด็กชายอรฟัฐถูกฉลามหัวบาดความยาวประมาณสองเมตร
กัดเข้าที่เท้าซ้ายจนเป็นแผลเวอะหวะแล้วมันก็ไหว้หนีไปเลยไหว้หายไปเลยนะฮะ
หลังเกิดเหตุเพื่อนสองคนก็ช่วยกันหามเด็กชายอรฟัฐขึ้นจากเรือ
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแล้วก็ไปแจ้งผู้ปกครอง
ผู้ปกครองก็พาส่งโรงพยาบาลนะครับพบว่าเท้าซ้ายที่ถูกกัดเข้าไปที่ฝ่าเท้าเนี่ย
แล้วก็ไปถึงหลังเท้าด้วย ต้องเย็บถึงสี่สิบแปดเข็ม

เพื่อนของน้องอารอฟัฐเนี่ยชื่อน้องอันวาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาวิทย์น้ำอยู่บนเรือ
แล้วมองลงไปเนี่ยเห็นปลาตัวใหญ่สีดำมันไหว้มาแถวที่เพื่อนนั่งแกว่งเท้าบนเรืออยู่
ก็บอกให้เพื่อนยกเท้าขึ้นแล้วแต่ไม่ทันฮะเพื่อนถูกกัดเข้าไปแล้วครับ
เห็นไหมว่ามีเงาอะไรอย่างนี้
เห็นครับ ครับ แต่เพื่อนบอกว่าเป็นปลาฉลามครับ เห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร อ๋อเพื่อนว่าเป็น
ลาฉลามแล้วตอนนั้นพอเราเห็นนั้นนานไหมกว่ามันจะกัดอะ
ก็ไม่ค่อยนานครับสองสาม

แล้วก็กัดตอนตอนที่ถูกกัดเพื่อนแบบร้องหรือว่ายังไง ไม่ร้องครับก็ดังโอ้ยเจ็บเจ็บ ครับก็ชักเท้าแล้ว ปาติดเท้าแล้วก็ เจ็บแล้วเขาก็ชักเท้าขึ้นมาเลย
ก่อนเกิดเหตุของน้องอารฟัฐวันเดียวนะ ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งน้อง ค่ะ
น้องของน้องอารอฟัฐเนี่ยอยู่ปสองนะ ก็โดนนะ
เล่นน้ำแถวท่าเรือแถวนี้ถูกสัตว์น้ำบางอย่าง
กัดขาเป็นแผลลึกเหมือนกัน เออน้องโดนไปแล้วพี่โดนอีกนะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับล่าสุดประมงจังหวัดสตูน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นลูกฉลามหัวบาดหลังเรียบที่เข้ามาหากินบริเวณปากแม่น้ำ
แล้วเข้ามาถึงในลำคลองตรงนี้เห็นเท้าเด็กแกว่งไปแกว่งมาในน้ำ

เป็นฉลามลูกฉลามหัวบาดหลังเรียบครับ คือลักษณะฉลามแบบนี้มา หากินหรือว่าไงครับครับ
เขาจะมากินในช่วงบริเวณปากแม่น้ำหรือว่าเข้ามาในคลองนะครับ
ก็ก็จะเป็นทั้งกินทั้งลูกปลากินทั้งปูนะครับพวกพวกพวกสัตว์ทะเลทั่วไปครับ
สาเหตุที่กัดเด็กนี่เขาจะเข้าใจว่าเป็นอาหารหรือว่า
ด้วยความตื่นตกใจของตัวตัวฉลามด้วยเหมือนกันนั่นก็ส่วนครับ
แล้วก็ด้วยน้ำขุ่นน้ำอะไรบางทีมัน มันมี ฉลามหัวบาดนี่มีลักษณะรูปร่าง อ้วนป้อมนะครับ
ทุกผู้ชมครับแบบนี้ครับอ่าลำตัวสีเทาท้องสีขาว
มีข้อหางยาวหัวมนกลมปากกว้างฟันแหลมคม
ความยาวเนี่ยจะประมาณสามเมตรที่ไทยเนี่ยพบได้นะครับ
ทั้งทะเลฝั่งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันด้วย ตอนนี้หลังเกิดเหตุ
ก็สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่มากนะฮะทางเทศบาลก็สั่งห้ามลงเล่นน้ำในพื้นที่ดังกล่าวแล้วนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องให้รัฐระเวนตรวจสอบกันก่อนว่าตกลงแล้ว
ช่วงนี้มันเข้ามาหรือไม่เข้ามาอะไรยังไง

แล้วน้องเขาบอกเขากระโดดลงไปเล่นน้ำกันก่อนด้วยนะ
โอ้โหคือหลายคนมองว่าช่วงนี้ธรรมชาติได้รับการฟื้นฟู
คือคนไม่ค่อยได้ไปลงน้องลงน้ำไม่ค่อยได้ไปไหนกันไง
อาจจะมีสัตว์น้ำอย่างนี้โผล่ออกมา